เดี๋ยวตลอดกินวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูไก่หมุนไก่อบโอ่งที่ว่ากันว่ารสชาติดีแล้วแถมขายมานานหลายสิบปีแล้ว
อยู่ที่ไหนอะไรยังไงติดตามเลยในช่วงตลอด กิน ตลอด กิน
โบ อย่างนี้ อะร้านไก่หมุนไก่อบโอ่งสูตรโต๊ะยีรอเบียนะครับคนในจังหวัดสตูลเขารู้จักกันมา
ไก่หมุนร้านนี้นะฮะเขาบอกว่าจะมีให้ทานเฉพาะช่วงเดือนรอมฎอนหรือ เดือนถือศีลอดของพี่น้องชาวมุสลิมเท่านั้น
มีไก่สองแบบฮะไม่ว่าจะเป็นอบโอ่งหรือไก่หมุนที่ขายในราคาตัวละ สองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ บาท
เอกลักษณ์นะของไก่หมุนร้านเขานะฉ่ำไอ้ความฉ่ำนี่แหละเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก
แต่ก็มีความฉ่ำความหอมอยู่ในตัวของมัน สูตรเครื่องเทศที่ใช้ทาตัวไก่นะเขาบอกว่าเป็นสูตรเดียวกันนั่นแหละ
แถมน้ำจิ้มของเขารสเด็ดแซ่บอีกด้วยใครได้ลองติดอกติดใจกันเป็นแถว
ไปถามคนนี้ฮะคุณ บัตดาเรียบิลา อาบูแม่ค้าขายไก่หมุนและไก่อบโอ่ง
บอกว่าไก่หมุนไก่อบโอ่งของเธอเนี่ยสูตรนี้ถือว่าเป็นสูตรเก่าแก่ดั้งเดิมนะ
คนสตูนรู้จักกันเป็นอย่างดีขายในช่วงนี้เท่านั้นนะครับช่วงเดือนรอมดอเนาะ
ซึ่งจะขายได้วันละร้อยตัวเลยนะ วันละเป็นร้อยตัวปัจจุบันมีหกสาขาแล้ว โอ้โห
มีทั้งลูกค้าขาประจำและขาจรแวะเวียนไปอุดหนุนก็ได้ที่จังหวัดสตูนนะครับ
เห็นอย่างนี้แล้วอยากรีบบึ่งไปเลยทันทีนะอะ ขายดิบขายดีกันไปนะกับเมนูไก่อบโอ่งกินได้ทุกเทศกาลจริง ๆนะคะ จริง